มีดาราจิตอาสาสองคนนะครับที่ออกช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงเวลานี้
ก็เหมือนตอนน้ำท่วมนะท่านยังจำได้ใช่ไหม
คุณบินบรือฤทธิ์แล้วก็คุณเอกพันธ์บรือฤทธิ์
ตอนนั้นก็ไปแจกเงินชาวบ้านบ้านละห้าร้อยช่วงน้ำท่วม
นี่ก็ไปช่วยอีกนะครับนำเงินส่วนตัวเนี่ย
ช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อนจากช่วงโควิดสิบเก้าครอบครัวละห้าร้อยบาท
นี่นะฮะคือภาพที่พระเอกจิตอาสานะครับสองพี่น้องนะครับ
ไปพบกับชาวบ้านนะฮะคุณบินบรรลือฤทธิ์พร้อมด้วยน้องชายเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์
และอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกับตันยูนะครับ
เริ่มเดินหน้าให้ความช่วยเหลือในส่วนของผู้ใช้แรงงานก่อนนะครับ
ผู้ใช้แรงงานที่ปกติแล้วเขาทำงานได้รับค่าแรงเป็นวันนะ
แล้วก็ผู้สูงอายุ ที่ต้องเผชิญกับเรื่องของ ปัญหาเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า
ไปตามชุมชนแออัดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
หน้ากากอนามัยก็มีไปแจกด้วยนะครับ
แล้วก็ช่วยเหลือเงินครอบครัวละห้าร้อยบาท ในการที่จะได้ใช้ประทังชีวิตกัน
ไปกันตั้งแต่เมื่อวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวันเสาร์เนี่ยไปพื้นที่ชุมชนโรงหมูชุมชนคลองเตยชุมชนเคหะเมืองใหม่บางพลีสมุทรปราการด้วย
เคาะประตูบ้านมอบเงินช่วยเหลือนะครับ

คือแต่ละบ้านเขาบอกเขาก็โอ้โหดีใจอะเนี่ยนะฮะเพราะว่ามีผู้มาช่วยในตอนนี้นะครับ
คุณบินบรือฤทธิ์บอกกับไทยรัฐทีวีว่าตั้งใจนำเงินซึ่งเป็นค่าแรงที่ได้จากการทำงาน
อย่างเช่นเป็นพรีเซนเตอร์ต่างเอามาช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในช่วงเวลานี้
ยืนยันว่าที่ทำแบบนี้ ไม่ได้ต้องการเอาหน้า นะฮะ ค่ะ
เพียงแค่อยากช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยกันที่กำลังยากลำบากเท่านั้น
ผมจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
จนกว่าจะหมดเดือนเมษายน นะครับ
จะใช้เงินอีกประมาณสัก ห้าล้านสิบล้านนะครับผมก็จะทำ นะครับ
บอกเลยนะครับตรงว่าผมไม่ได้มาทำเอาหน้า
หรือไม่ได้ทำมาตัดหน้ารัฐบาลที่จะรอเงิน ห้าพัน ไม่ใช่นะครับ
ผมเห็นว่าความเดือดร้อนจริงๆผมต้องการให้พี่น้องที่ที่เดือดร้อนจริงๆนะวันนี้นะครับ
ไม่มีเงินแม้แต่แม้แต่บาทเดียวแม้แต่สลึงเดียวเนี่ยได้รับเงินตรงนี้นะครับ
คุณบินเขาก็ชี้แจงมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวคนจะไปหาว่าโอ้โหมาตัดหน้ารัฐบาลมาเอาน่งเอาหน้าอะไรหรือเปล่า

นะคะคือไม่เป็นไรค่ะช่วยมากช่วยน้อยคนละนิดคนละหน่อย